คุณผู้ชมคะเมื่อวันก่อนนี้เองเพิ่งเล่าข่าวไปว่ามีผู้ชายไปแอบถ่ายภาพผู้หญิงในห้องน้ำ
แล้วก็หญิงสาวคนนี้เขาไม่ยอมเขาพยายามจะจับแล้วก็ถ่ายคลิปกลับ
แล้วก็เอาคลิปนี้เนี่ยไปโพสต์ในโลกโซเชียลนี่มีอีกแล้วค่ะ
คราวนี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสไปแอบถ่ายภาพหญิงสาวในห้องน้ำนะคะ
ห้างสรรพสินค้าภายในจังหวัดเชียงใหม่
หญิงสาวคนนี้ไม่ยอมเหมือนกันเธอร่วมกับเพื่อนประมาณห้าคนจับเอาไว้ได้
บอกว่าตอนแรกนึกว่าผู้ชายคนนี้เข้าห้องน้ำผิดเพราะว่าเป็นชาวต่างชาติ
แต่สุดท้ายอ้าวไม่ใช่หนีมาแอบถ่ายคลิปในห้องน้ำนะคะ

แผงน้ำนี่ไงตอนนี้คายหนีเขาได้ทำหน้าแล้วก็ก็เพิ่มไม่ได้เห็นผู้ชาย
นี่ก็คือหนึ่งในหญิงสาวที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ของเราฟังอะนะคะ ว่าหลังจากได้ร่วมกันกับผู้เสียหายเป็นเพื่อนผู้หญิงเนี่ยอายุ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม ปี ห้า คน ก็ช่วยกันจับตัวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่แอบเข้าไปถ่ายคลิปในห้องน้ำหญิง ภายในห้างสรรพสินค้า Central Festival ที่เชียงใหม่นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยได้มีการแจ้งรปภ รปภก็ประสานตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่ปิง จากการสอบสวนก็รู้ชื่อผู้ต้องหารายนี้แล้วนะคะ ชื่อว่านาย
ทริกพีเซอร์อายุ หกสิบห้า ปี เป็นชาวฝรั่งเศส เคยทำงานเป็นนักโบราณคดีอยู่ประเทศฝรั่งเศสแต่ปัจจุบันเกษียณแล้ว ตรวจค้นกระเป๋าสะพายปรากฏว่าพบโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่อง memory card ด้วยนะคะ แล้วก็พอตรวจสอบดูเนี่ยมีคลิปแอบถ่ายผู้หญิงในห้องน้ำมากถึง สิบสอง คลิปคุณผู้ชม มีกล้องถ่ายรูปอีกหนึ่งตัว มียาไวอากร้าหนึ่งแผง กินไปแล้วเหลือเม็ดเดียวค่ะในหนึ่งแผงนี้นะคะ ก็เลยยึดเอาไว้เป็นหลัก
ประตูเมืองเชียงใหม่อะค่ะอยู่มาหกเดือนแล้วยอมรับว่าไปถ่ายคลิปผู้หญิงในห้องน้ำหญิงจริงๆก็ต้องถูกส่งดำเนินคดีนะคะ